ไทยรัฐเราอัปเดตคนติดเชื้อโควิดรายวันเลย
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แพทย์ค่ะโพสต์ข้อความไว้แบบนี้นะ

ตอนนี้ได้แจ้งผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
ซึ่งในคอมเมนต์นี้ค่ะก็มีเพื่อนพ้องคนบันเทิงเข้ามาส่งกำลังใจให้มากมายเลย
นางเอกสาวคิมเบอร์รี่ดีเจบุ๊กโกะค่ะ
เชียร์ที่คำพรรวมถึงแฟนคลับอีกมากมายเลยนะคะที่ส่งกำลังใจ
บอกว่าแม่แพทย์จ๋าหายเร็วนะจ๊ะเขาบอกอย่างนี้
และหลังจากที่ทราบข่าวค่ะพี่แจ๊กกะรีนของเรานี่แหละค่ะ
ก็ได้พูดคุยกับแม่แพทย์นะบอกว่าจะขอให้พี่ปุ้ยพี่มนต์วันเนี่ย
เป็นคนอธิบายเรื่องราวทั้งหมดก็แล้วกัน
ปุ้ยนะคะบอกให้บอกในรายการเมื่อเช้านี้ค่ะว่าแม่แพทย์นั้น
ไปเจอผู้ที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุโอมิครอนมา

พบเชื้อเลยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งจากการแจ้งของคุณหมอนะบอกว่าเชื้อโอมิครอนเนี่ย
สามารถติดกันได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ตอนนี้ค่ะแพทย์นั้นไม่มีอาการอะไร

ซึ่งต้องกักตัวถึงวันอาทิตย์นะคะ

หากผลออกมาว่าไม่ติดเชื้อนะคะ
ก็สามารถกลับมาทำงานต่อได้เลยค่ะ
ส่วนน้องเรสซิ่งโอ้อันนี้หลายคนเป็นห่วงมากเลย

ที่ตัวติดกับแม่แพทย์ตลอดเวลาเลยนะคะ

ผลก็ยังออกมาเป็นลบนะไม่พบเชื้อ
ซึ่งก็จะตรวจแบบนี้ไปเรื่อยเลยค่ะ
และถึงแม้จะอยู่บ้านเดียวกันนะ
จะแยกห้องกันแบบเป็นสัตว์เป็นส่วน

จนกว่าผลที่ออกมาจะชัวร์นะคะและ
ล่าสุดพี่แจ๊คเนี่ยได้อัปเดตนะ

นะคะตั้งแต่เช้าเลยคือเสียงใสมาก

ถ้าใครได้ติดตามในไอจีของคุณแพทย์นะคะ
ค่ะ ไอ จี Story เนี่ยได้โพสต์ผลตรวจเดี๋ยวให้ดูกันนะคะ เป็นเนี่ยเหลือขีดเดียวก็ คือ ไม่ติดโควิดนะ คะอะ อะไร ครับ อันนี้คือเมื่อสักครู่แล้วก็เมื่อสักครู่อีกเช่นเดียวกันภาพนี้ ค่ะ อา แสดงว่า ไม่มีเชื้อ แล้ว อันนี้ตรวจแบบ เอ ที เค
ปกติถ้าพูดคุยคนที่ติดโควิดก็จะแหบไอรู้เลยหลายคนเหมือนกันนะคะ
บอกว่าสายพันธุมิครอนเนี่ยถ้าเกิดว่าสิบวันผ่านไปเนี่ยถึงแม้ว่าจะขึ้นสองขีดแต่มันก็ไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้ว

เดี๋ยวรออัปเดตจากแม่แพทย์อีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ